ข่าวนี้ได้เงินจ้ามากันเลยจ้าที่เจ้าของฉายาจิโก้บิ๊กอายสายอารมณ์คุณรู้ไหมใคร

ถูกต้อง ตาเขาเนี่ยจะแบ๊วตาโตเพราะว่าอะไร
ใส่บิ๊กอาย นะ คอนแทคเลนส์
นี่เพิ่งจะฉลองครบรอบวันเกิดอายุ สามสิบห้า ปีกับงานตรี Birthday Fan Meet คอนเสิร์ตไปหมาดๆเมื่อช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมานี่เอง
น้องพลอย นี่ค่ะนี่คือของขวัญปีกเขาทำด้วยเงินค่ะพี่แจ๊คค่ะ
นี่คือของขวัญที่มิตรรักแฟนเพลงมอบให้ถ้าบอกไปแล้วเนี่ยจะต้องร้องอู้ว้าวแน่นอน

มันก็ต้องมีของขวัญวันเกิดอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลย
พวงมาลัยปีกนกเต็มไปด้วยธนบัตรแบบเต็มเต็มตา
ซึ่งรวมแล้วเนี่ยมูลค่าเป็นหลักล้านเลยนะคุณผู้ชมนะ โอ้เยอะมาก
อกจากนี้ก็ยังมาในรูปแบบของช่อดอกไม้อีกนับกันยังไงอะ
ตาแตกนะเนี่ยน่ารักแล้วก็นิสัยดีแบบนี้
นี้นะคุณผู้ชมล่าสุดนี่
ออร่าเขามาเลยนะแม่ออร่า ใช่นี่เรามีโอกาสได้เจอตัวเขา
เลยนะว่าออร่าออใจมาจ้ะซึ่งหนุ่มตรีเองก็บอกว่าขอบคุณทุกๆความรักที่
ยกเนี่ยให้มาโดยตลอดคือไม่รู้จะสัญหา

เป็นครั้งแรกเลยนะคือยอมรับเลยว่าโอ้โหตกใจมาก
ไม่คาดคิดเลยว่าว่าเราจะได้

ยังจะให้ของขวัญเราแบบนี้อยู่อะไรอย่างนี้

มันรู้สึกว่าไม่รู้จะสัญหาคำไหนมาขอบคุณ
เพราะเขาที่เขาทำให้เราแบบขนาดนี้

แค่ว่าทุกคนยังมาหากันในวันเกิด